เดี๋ยวนี้มีการให้เช่าบูชาเหรียญเอเลี่ยนนะคะ เขาบอกว่าด้วยอานุภาพของมนุษย์ต่างดาว
จะช่วยปกปักรักษาและแก้ไขปัญหาทุกอย่างในชีวิตของคุณได้แม้กระทั่งโควิด สิบเก้า
ด้วยอนุภาพของมนุษย์ต่างดาวมากันทั้งจักรวาล มาโหมาทั้งจักรวาลนี่เขาจะมาบุกโลกไหมคะ
มากันทั้งจักรวาลคือทีมข่าวของเราไปเห็นในเพจสามสลึงอมูเล็ตนะคะ
โพสต์ภาพเอาไว้เนี่ยค่ะใส่กรอบเลี่ยมทองเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ
แล้วเห็นไหมคะเอเลียนไหมล่ะคะ นี่คือเอเลี่ยน หน้าตาเอเลี่ยนจริงๆ
เหรียญเอเลียนที่ว่านี้มีการปลุกเสกค่ะ เดี๋ยวก่อนนะดิฉันขอถามหนึ่งคำถาม
อันนี้เอาจริงหรือเอาฮา เอาจริงคุณอรัชพรก็บูชาเหรียญละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อะ
ลองไปเช่าได้นะ เพราะปลุกเสกเราด้วยไงคะ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยเหรอคะ
ก็จะมีการปลุกเสกโดยอาจารย์หม่อมนิรนามไตรภูมิแต่ว่าคุณผู้ชมดูภาพการปลุกเสกนะ
มีพระหลายรูปเลยนะคะอ๋อใช่นี่มีพระสงฆ์นั่งอยู่นี่ค่ะ
ทางเพจบอกว่าได้มีการขอบารมีของอาจารย์หม่อมนี่แหละ
ช่วยให้ลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธาพ้นจากโรคร้ายซึ่งก็อาจจะหมายถึงโควิด สิบเก้า ด้วย
ถ้าเอาเหรียญนี้มาแขวนไว้ที่คอ สรรพคุณคืออะไรครอบจักรวาลค่ะ
ขอแค่ตั้งจิตอธิษฐาน ก็จะสามารถทำให้เกิดความสงบสุข โอ้โห
ความเฉลียวฉลาดรอบรู้เจรจาคล่องการทำธุรกิจการติดต่อสื่อสารป้องกันภัยอันตรายเหรียญละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ไม่ได้ทำข่าวเพื่อชวนเชื่อนะคะเราหาข้อมูลมาให้นะคะว่า
ทำไมถึงมีเหรียญลักษณะแบบนี้แล้วมีพระไปปลุกเสกให้ด้วย นั่นน่ะสิ
ทีนี้ค่ะเพจเนี้ยเขาบอกว่าเหรียญเอเลียนเนี่ยค่ะอาจารย์หม่อมนิรนามไตรภูมิเนี่ย
เขาสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้ อ้าวไปกันใหญ่แล้วนะ
เขาก็เลยต้องสร้างเหรียญนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยมนุษย์โลกให้มีแต่ความโชคดีป้องกันโรคร้าย
ขอให้คนที่เช่าไปเนี่ยนะคะแค่ตั้งจิตอธิษฐาน
แล้วก็ขอเหรียญเลยได้หมดทุกอย่าง ความรักการงานการเงินโรคภัยได้หมดเลยอะ
ฉันพูดไม่ออก ดิฉันพูดไม่ออก ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากนี้เขามีเหรียญแมวมหาลาบด้วยทางเพจบอกว่า
ครอบครองไว้เนี่ยจะโชคดีมากเป็นบารมีครอบจักรวาล
คุณผู้ชมเคยได้ยินเพชรตาแมวใช่ไหม เขาบอกว่าเขา ไม่มีเพชรตาแมวอ่าเคยได้ยินเคยได้ยินเป็นความเชื่อ
เขาก็เลยมีเหรียญแมวมหาลาบก็จะเป็นรูปแมว นี่ค่ะ ก็คือคุณมีเหรียญเอเลี่ยนกับเหรียญแมวอย่างนี้
ใช่เหรียญแมวนี่ก็เขาบอกว่าร้อยพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่ของแท้ต้องมีลายเซ็นอาจารย์หม่อมนิรนามไตรภูมินี่ค่ะ เป็นรูป แมวแบบนี้แมวมหาลาภ อ๋อต้องมีลายเซ็น ด้วย
สร้างพิเศษขึ้นมานี่ค่ะ เอาที่สบายใจนะคะแต่ว่าที่เราสงสัยก็คือว่า
ทำไมมีพระสงฆ์ไปทำพิธีร่วมอยู่ด้วย
ผู้สื่อข่าวเราไปที่วัดสันติวนารามนะคะ อยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ไปหาหลวงปู่บุญส่งทีตสาโรค่ะ เกจิอาจารย์ชื่อดัง คือพระรูปเนี้ยเข้าร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลเหรียญเอเลี่ยนนะคะ เราไป
ถามหลวงปู่เรื่องนี้หลวงปู่บอกอืมอัตมาจำไม่ได้

หลวงปู่บอกอ๋อจำได้แล้ว
มีนาคมที่ผ่านมาก็ได้รับนิมนต์จากลูกศิษย์ให้ไปทำพิธีแหละ

ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้ไปปลุกเสกอะไร
มารู้ก็ตอนที่เนี่ยนักข่าวเราเปิดรูปให้ดูนี่แหละ
เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังฟังเสียงของหลวงปู่นะคะ

แล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงพระพระยอมกันต่อหน่อย
พระพยอมบอกว่าอะตั้งสตินะ
ลองฟังดูค่ะ
บอกว่ามันจะไปช่วยรักษาโควงโควิด มันจะเกี่ยวไหมหลวงปู่ ปากไหม ไม่เกี่ยวหรอก เชื่อไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ
เขานะ ไม่มีใครบังคับให้เชื่อได้ อืม
คนไทยเรามีอะไร

เมื่อก่อนนี้ตกอกตกใจ

ลองเอเล่นเอเลี่ยนช่วย

ยังไงก็ขออยู่กับพระรัตนตรัย

จะไปหาอะไรที่เป็นฤทธิ์เป็นเดชงมงาย
แล้วมันก็จะพลัดหลัก

ตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน จะฝักทรัพย์ได้ดี ต้องขยันหมั่นเพียร ต้องมีชีวิต
แบบสู้งาน เวลามีเรื่องแบบนี้พระพยอมต้องออกมา
ตือนสติอยู่บ่อยนะคะ ใช่แล้วพระพยอมบอกด้วยว่าคือช่วงเนี้ย ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆนะ
ด้วยความที่เศรษฐกิจตกต่ำคุณภาพชีวิตมันแย่ค่ะ
คนก็เลยออกมาหากินกันบนศรัทธาบนความเชื่อแบบนี้ นะคะ